ออกข่าวมาแล้วครับอยากจะดึงบัวขาวบัญชาเมฆมารีแมชกับทางจอร์จิโอเปโตเซียน
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยคือเสมอกันหลังจากที่ครบห้ายกไป
แล้วบัวขาวเนี่ยพอนักข่าวไปถามถึงเรื่องนี้ก็ยอมรับว่าดีใจนะครับ
แต่ต้องดูว่าจะสะดวกมากน้อยแค่ไหนสำหรับคิวการชก
แต่หากเวลาลงตัวทั้งคู่ก็มีโอกาสที่จะได้ดวนกัน
ซึ่งตอนนี้เขาก็ทำธุรกิจส่วนตัวหลายอย่างครับ
ก็รายการอื่นนะครับตอนนี้คือเยอะมากนะครับ
ทั้งเสนอรายการต่างประเทศเยอะนะครับ
แต่จริงๆแล้วนะอยู่ที่ส่วนผมว่าอยากจะทำกิจกรรมของผมว่า
มี ธุรกิจมีภาระส่วนตัว

นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็น สินค้าแบรนด์ต่างๆที่ตัวเองกำลังจะผลิตขึ้น
จากสัมภาษณ์ก็แบ่งรับแบ่งสู้นะครับบัวขาวแต่แน่นอนนะครับ
คือถ้าค่าตัวถึงเนี่ยไม่ต้องห่วงครับคิวว่างเคลียร์ได้หมดอยู่แล้วนะครับ
แล้วค่าตัวบัวขาวแน่นอน หลัก สามสี่ ล้านเนี่ยอาจจะอาจจะพูดถึงกันยากเหมือนกันนะครับ
ก็ต้องดูว่าวันแชมเป็นชิปกล้าทุ่มขนาดไหนซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ทุ่มอยู่แล้วนะครับ
อาจจะมีไฟล์ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นก็ได้นะครับไม่ปลายปีนี้ก็ช่วงต้นปีหน้า
ส่วนไฟล์ของบัวขาวนะครับในงานแถลงข่าวเนี่ยเจ้าตัวเตรียมจะขึ้นสังเวียนนะครับ
ศึกแมทไฟท์เจอกับคริสเอ็นกิมบี้นักชกชาวคองโก
ซึ่งเอ็นคิบบี้เนี่ยเคยต่อยนะครับวันแชมป์ชิปล่าสุดที่เราถ่ายทอดเนี่ย
เจอกับยอดแสนไกลแล้วก็แพ้คะแนนไป
ก็จะต่อยกันนะครับกับบัวขาวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่กัมพูชา
กติกาของแมสไฟท์จะชกกันนะครับยกเดียวเก้านาทีนะครับ

ก็มีกรรมการห้ามบนเวทีหนึ่งคนแล้วก็ไม่มีกรรมการให้คะแนน
ชกสามารถใช้อาวุธได้เต็มรูปแบบนะครับตามที่ตัวเองถนัด
หมัดเท้าเข่าศอกปล้ำตีเข่านะครับ
และถ้าเกิดว่านับครบสามครั้งนะครับคือโดนนับสามครั้ง
แล้วก็จะสู้กันเฉพาะท่ายืนเท่านั้น
ก็ถือว่าเป็นอีกกฎิกาใหม่เหมือนกัน
เพราะว่านวมอย่างของนวมเปิดนิ้วจะสี่ออน
แล้วก็ถ้าเป็นนัวมวยปกติก็จะหกอ่อนแปดอ่อนขึ้นไปนะครับ